มีข่าวที่เราสัญญาไว้ที่ว่าจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

หลายคนพอจะรู้เรื่องราวแล้วหลายคนอาจจะรู้ไม่ได้ทุกแง่มุมไม่ละเอียด

คุณอัพเนี่ยเป็นนุ่มเกมเมอร์ฮะ
คือเขาไปติดโควิด สิบเก้า จากเพื่อนที่เป็นดีเจในผับย่านทองหล่อมานะครับ
แล้วเขาก็มารักษาตัวอยู่ที่บ้านหลายวันแล้วโทรไปที่ไหนก็สายไม่ว่าง
จนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วล่ะฮะ
จนกระทั่งมีรถพยาบาลมารับเขาไปแต่หลังจากรักษาได้สองวันเขาเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ญาติญาติก็ทำพิธีเผาศพแล้วแต่ก็กว่าจะได้เผาศพนะครับ ทุลักทุเลฮะหลาย
วัดไม่รับนะครับผมจะเล่าให้ฟังไปดูคลิปก่อนละกัน
สวัสดีครับ เห็นเพื่อนๆถาม โทรมาถามอาการว่าเป็นไงบ้าง

คือตอนนี้อยากตรวจ คิดว่าไม่น่ารอดแล้ว
มารู้ทีหลังว่าพบปะกลุ่มเสี่ยงมาด้วยแหละ

ก็ป่วยไปตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ ออกไปไหนไม่ไหว
เอาแค่เดินเข้าห้องน้ำนี่ก็จะตายแล้ว
ก็ พยายามรักษาตัวเองก่อนเพราะที่บ้านมีคนแก่

ลองดู สั่งยาสั่งอะไรมากิน
เพราะว่าแบกสังขารไปตรวจโรงพยาบาล ไม่ไหว
ไม่ว่า โรงพยาบาล รอบๆก็ โทรตองติดต่อยากเย็น

เคยรู้ไหมว่าตัวเองจะตาย

แล้วคนที่เขารู้สึกว่าเคยรู้ว่าตัวเองกำลังจะตายคุณว่าเขารู้สึกยังไง
คง รู้สึกแบบหมด หมดหวังอะค่ะไปเข้าแอดมิดได้ก็

นี่เป็นคลิปที่คุณอัพครับเขาเป็นนุ่มเกมเมอร์ฮะ
ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาครับ
เขาเล่าอาการที่เขาสงสัยว่าเขาจะป่วยติดโควิด สิบเก้า
มาจากการไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนที่เป็นดีเจที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อ

ป่วยเหนื่อยหอบหายใจลำบากอย่างที่เขาเล่า
นี่แหละฮะหลังจากทราบว่าเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
เมษายนแล้วตั้งสเตตัสในเฟซบุ๊คว่า
รอไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะว่าโรงพยาบาลในพื้นที่เต็ม
อีกทั้งตอนนี้เขาเริ่มป่วยแล้วออกไปไหนไม่ไหวแล้ว
กินยาประคองตัวเองไปเองตามอาการแล้วก็แปะแผ่นลดไข้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ เมษายนเขาเดินไม่ไหวแล้วครับกินอะไรไม่ได้นอนติดเตียงแล้ว
จึงพยายามติดต่อสายด่วนทุกสายที่รัฐแจ้งเบอร์เอาไว้แต่สายไม่ว่างครับคุณผู้ชม
จึงออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยความท้อใจและสิ้นหวังขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยนำรถพยาบาลมารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะไม่อยากขึ้นรถสาธารณะ
ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเขายังเป็นห่วงสังคมอีก
ต่อมา ยี่สิบเอ็ด เมษายนเขาเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลครับผลตรวจยืนยันว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่เชื้อลงปอดไปแล้วลงไปแค่ไหนคุณผู้ชม ลงไปขนาดที่ว่าเขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนอาคารทรุดหนัก ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ออกซิเจนเหลือ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด
แล้วปอดเขาเสียหายไปขนาดไหนใช่ไหมที่เขาบอกไม่ไหวเพราะปอดเขาเสียหายไปร้อยละแปดสิบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นหัวใจหยุดเต้น แพทย์พยาบาลพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคุณอัพ
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตตอนสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบสามเมษายนนั่นแหละ
ครอบครัวเพื่อนญาติเห็นคลิปนี้ครับ ผมไม่ใช่ญาติเขาก๊อฟไม่ใช่ญาติเขาปุ้ยไม่ใช่ญาติเขา
คุณผู้ชมไม่ใช่ญาติเขา ยังเสียใจเลย หัวอกความเป็นญาติเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ค่ะ
บางคนบอกว่าคุณอัพเป็นอีกหนึ่งศพที่ต้องสังเวยกับการบริหารจัดการที่ล้มเหลว
อันนี้เป็นคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก นะฮะ เนื่องจากมีหลายคนต้องเสียชีวิตเพราะว่าต้องรอเตียงว่าง
ต้องรอรถพยาบาลมารับ ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของคุณอัพได้จัดพิธีชาปนกิจทันทีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประสานกู้ภัยให้นำศพมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดลาดพร้าว
หลังจากครอบครัวนะครับได้ติดต่อไปหลายวัดในกรุงเทพมหานครแต่ก็ถูกปฏิเสธ
ส่วนขั้นตอนการชาปนกิจการเผาที่วัดลาดพร้าวนะครับมีมาตรการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่นะฮะที่เป็นเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยถุงมือในชุดแบบนี้เลยนะฮะครับ
แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นไปรอบเมนใช้เวลาเสร็จสิ้นทุกกระบวนการไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนำร่างเข้าเตาเผาทันทีครับ
โดยไม่มีการเปิดฝาโลง ซึ่งบรรยากาศแน่นอนฮะมันเป็นไปอย่างโศกเศร้าแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะ
ใครก็อยากไปดูหน้าลูกครั้งสุดท้ายถ้ามันเป็นสถานการณ์ปกติที่เมนเผาแต่ทำไม่ได้ครับเพราะว่าต้องป้องกันการติดเชื้อพระที่วัดต้องมาอธิบายและทำความเข้าใจถึงเรื่องการประกอบพิธีที่ไม่มีการสวดหรือทำตามประเพณีนะฮะเจ็บปวดหัวใจมากครับ
คนในบ้านที่ใกล้ชิดนอกจากแม่แล้วยังมีใครบ้างมีแฟนสาวของคุณอัพฮะ
ที่กำลังนอนป่วยอยู่ในห้องไอซียู
คือคุณผู้ชมฮะกว่าที่ทุกคนจะมารู้ตัวว่าเป็นโควิด สิบเก้า
และได้ตรวจปลาเข้าไปวันที่ห้าที่หกของการรับเชื้อแล้ว
เขาประมาณการว่านั่นแหละกว่าจะรู้ก็ห้าหกวัน

หลังเสร็จสิ้นพิธีศพนะครับ
มีกลุ่มตัวแทนนักการเมืองในพื้นที่นะครับ
ก็เข้าไป พูดคุยกับครอบครัว
และรับปากว่าจะเป็นธุระในการพาคนในครอบครัว
ที่ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อไปตรวจ
และถ้าพบเชื้อจะรีบส่งตัวไปรักษาให้เร็วที่สุดครับ